ไปไปไปกลับมาช่วงนี้ไปไปกินไปเที่ยวกัน
ไปไปเลยดีกว่าเพราะว่าวันนี้มีเมนูที่เรียกน้ำย่อยตอนเย็นให้คุณผู้ชมได้เป็นอย่างดี
ใครที่ยังไม่รู้จะทานอะไรเย็นนี้อ้าวมีเมนูมาแนะนำจะพาไปทานผัดไทยค่ะ
ร้านนี้เขาเรียกว่าเป็นผัดไทยโบราณในตำนานอร่อยยาวนานมาเก้าสิบปี โอ้เก้าสิบ
ปีแล้ว ใช่ยังคงความอร่อยอยู่นะคะเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงพาไปดูกันค่ะ
นี่โอ้โหลูกเด็กเล็กแดงผู้ยงผู้ใหญ่มายืนรออยู่หน้าร้าน
ยาวเหยียดเลยคุณถ้าพูดถึงผัดไทยโบราณตำนานแห่งความอร่อยของจังหวัดชนบุรี
หนีไม่พ้นร้านนี้คุณผู้ชมค่ะผัดไทยมีกรอบแม่ละไม้ค่ะขายกันมายาวนานกว่าเก้าสิบปีแล้ว
ปัจจุบันเป็นรุ่นที่หกที่สืบทอดความอร่อยกันมาเวลาเสิร์ฟเนี่ยนะเขาจะเสิร์ฟใส่ห่อใบตอง
นี่ก็เป็นทีเด็ดเคล็ดลับของร้านนี้เหมือนกันนะคะ หายากแล้วนะที่แบบว่าเสิร์ฟในใบตองแบบนี้
ถูกต้องซึ่งเจ้าของร้านชื่อว่าพี่เกดเนี่ยนะคะเขากำลังยืนผัดให้เราเห็นเนี่ยพี่เกดเป็นคนผัดเองทุกกระทะเลย
บอกเลยว่าสูตรผัดไทยของย่าละไม้เนี่ยทุกคนในครอบครัวทำได้หมดเพราะว่าคลุกคลีกันมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ
ถึงแม้ว่าจะผ่านกันมาหกรุ่นแต่รสชาตินี่ไม่มีผิดเพี้ยนไปจากเดิมเลยเมื่อก่อนอร่อยยังไง
ตอนนี้ก็ยังอร่อยอย่างนั้นผ่านมา เก้าสิบ ปี รสชาติเหมือนเดิม ทุกวันนี้พี่เกดเขาบอกว่าจะเริ่มตั้งร้านขายประมาณ ห้าโมงเย็น
แล้วก็จะปิดขายจะเปิดห้าโมงครึ่ง ตั้งร้านห้าโมง ร้านขายห้าโมงครึ่ง แต่ส่วนใหญ่ลูกค้านี่ก็ไปรอกันตั้งแต่เปิดร้านนะตั้ง ร้านเหมือนกันนะ ครับ ครับ ใช่แล้วถูกต้อง
เพราะว่าร้านยังไม่ทันตั้งเสร็จดีลูกค้าก็มาต่อคิวรอกันแบบนี้บางคนสั่งเป็นสิบสิบห่อเลยคุณสั่งทิ้งไว้ตั้งแต่ร้านยังไม่เปิด
โอ้โหดูสิครับฮิ้วกลับไปนี่ถุงเบอร์เริ่มเลย
น้องคนนี้น้ำลายไหลแล้วคุณดูสิเนี่ยโอ้โหนานแค่ไหนก็จะรอค่ะเพราะว่าเมนูเด็ดของที่ร้านนี้ก็คือผัดไทยมีกรอบนั่นเอง
เขาจะใช้น้ำซอสสูตรโบราณคุณ เป็นรสชาติที่ไม่เหมือนใครไม่มีที่ไหนแน่นอนและไม่มีสูตรตายตัว
เพราะพี่เกดบอกว่าในแต่ละวันรสชาติของวัตถุดิบที่ได้มามันจะต่างกัน บางวันเนี่ยนะน้ำตาลหวานมาก บางวันน้ำตาลหวานน้อย ก็ต้องค่อยๆปรุงค่อยๆชิมกัน ไปอืม ครับ อ๋อ
ให้รสชาติออกมากลมกล่อมและเหมือนเดิมมากที่สุด นี่ไงน้ำจิ้มที่บอกนี่แหละที่เป็นสูตรเด็ด
เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของเขาเลยไอ้เจ้าซอสตัวนี้นี่แหละค่ะ ที่แบบโอ้โหทำเสร็จแล้วก็จะต้องมาราดลงไปบนผัดหมี่แบบนี้ทุกชามนะคะแล้วก็ใส่เต้าหู้ด้วย ครับ
บางคนที่ชอบจะมีการใส่เต้าหู้ใส่กุ้งสดตัวเป็นลงไปลูกค้าก็ติดอกติดใจกันเป็นแถวเลย
ถึงแม้ว่าร้านของพี่เกดเนี่ยนะจะเป็นร้านเล็กๆอยู่ริมฟุตบาทมีเพียงโต๊ะตัวเดียวค่ะไฟดวงหนึ่งแต่ลูกค้าเนี่ยแน่นร้านแทบทุกวัน
คือพี่เกดบอกว่าไม่ได้มีเวลาว่างหยุดคุยกับใครเลยเพราะมือเนี่ยต้องผัดตลอดเวลา

เมนูของที่ร้านก็มีมากมายทั้งผัดไทยโบราณแล้วก็ผัดไทยหมี่กรอบ
ร้านก็จะห่อใส่ใบตองแล้วก็ใช้ไม้กลัดเอาไว้นะคะ
จะมีการแยกเส้นหมี่กรอบกับน้ำซอสด้วยมันจะได้ไม่เหี่ยวไงคุณ
เสร็จปั๊บแกะเทราดลงไปคลุกเคล้าในจานรับประทานได้เลย
ราคาเป็นยังไง ราคาห่อละสี่สิบบาท โอ้ไม่แพงนะ
แพงแต่ถ้าทานที่ร้านลดไปเลยสิบบาทเหลือสามสิบอืม
ค่าสิบบาทค่าใบตองค่าห่อนะคะแล้วก็ผัดไทยเส้นกลาง
ธรรมดาราคาสามสิบพิเศษสี่สิบดีต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมาก
ร้านนี้นะคะไปฟังเสียงพี่เกดเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
ดิบขายดีขนาดไหน การผัดเส้นก๋วยเตี๋ยวอะ
มันจะติดกระทะเพราะมันเป็นกระทะเหล็กต้องวอร์มก่อนต้องเอาเอาเต้าหู้
เอาไข่ลงไปทอดก่อน จุดเด่นมันก็จะเป็นความ พิถีพิถันเกี่ยวกับการทำ
อย่างเงี้ยค่ะจะสังเกตได้เวลาคนที่มารอเราก็จะทำของเราไป
เราจะไม่แบบพอเห็นคนเยอะเรารีบเราจะไม่ใช่แบบนั้น
เราก็ ก็จะทำตามที่เราเคยทำอะ มันถึงจะได้ได้ความอร่อย
ค่ะสืบทอดกันมาอยากมาลองชิมก็เชิญได้ค่ะ
แวะมาได้ที่ถนนวชิระปราการนะคะถนนสายล่างปากซอย
คนป้อมค่าย อ่า ห้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง อ่าย้ำแล้วกันนะครับ
ร้านนี้จะอยู่ตรงสี่แยกพอดีเลยสังเกตง่ายนะครับ
ใครไปเที่ยวชนบุรีก็อย่าลืมไปลองลิ้มชิมรสชาติความอร่อยของผัดไทยที่ร้านแม่ละไม้กันนะครับ
แต่ละเมนูของเขานี่ผัดไทยมีกรอบไม่อยากให้พลาดเลย
หาทานยากนะผัดไทยมีกรอบแบบนี้
ต้องเป็นแบบสูตรโบราณดั้งเดิมเนี่ย
โอ้คุณค่าของใบตองนี่ช่างดีคุณค่าที่คุณคู่ควร
ยิ่งวันนี้มาเจอกับแม่นางใบตองแล้ว
ใช่ค่ะดูมีคุณค่ามากขึ้นไหม?

ก็แหมเราก็ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่บ้างคุณผู้ชม

ก็ส่งไลน์มาทักทายกันได้เช่นเคยนะคะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะตลอดข่าวสุดสัปดาห์นะคะ

มีแต่ของอร่อยมาฝากถูกต้องแล้วนะคะ
แต่ยังไม่หมดเราจะพาไปดูลีลาเด็ด

มีสีรุ้งสายย่อแล้วก็สายตื๊ด
แล้วมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับความเป็นส้มตำกับสามสอยังไง
ดูกันค่ะ

กรรมการอยากจะลุกเต้นด้วยเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โหลีลาเด็ดดวงแซ่บเวอร์มวลคักมวลร้ายมวลอีลีนะคะ
แบบนี้ก็คือการประกวดส้มตำสายรุ้งวิถีไทยเลย
ในงานดอกไฟล์บานสืบสารวัฒนธรรมไทยเลย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
นั่นเองนะคะจัดขึ้นที่สนามศาลากลางจังหวัดเลยค่ะ
ก็มีผู้สมัครเข้าแข่งขันส้มตำส้มตำแบบนี้จากสิบสี่อำเภอ
ส่งทีมตำส้มตำประกอบดนตรีสายย่อเถิดเทิงอย่างสนุกสนาน
ส้มตำปลาร้าปรุงสุกส้มตำน้ำผักสะทอน
ตำผลไม้เมี่ยงทูลพร้อมเสิร์ฟคณะกรรมการ
และนำเสนอวิธีการตำส้มตำเป็นภาษาท้องถิ่นด้วยนะคะ
ก่อนการตัดสินยังได้เห็นทีมตำส้มตำแต่ละทีมเนี่ยนะเขา
โอ้โหโชว์ลีลาเด็ดออกมา
งัดกันออกมาไม่มีใครยอมใครกันเลยคุณ
มันเป็นลีลาการเต้นประกอบเพลงเต่างอยนะคะ

นี่คือเต่างอยเหรอฮะนี่คือท่าเต่างอย
มากันหมดเลยสายย่อสายตื๊ดนะคะ
ครบทุกอำเภอนี่ไม่มีใครยอมกันเลย
โดยมีกองเชียร์แต่ละอำเภอส่งเสียงเชียร์อย่างสนั่นวันไหว
มาดูผลการตัดสินการประกวดส้มตำสายรุ้งวิถีไทยเลย
ในงานดอกไฟบานสืบสารวัฒนธรรมไทยเลยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันนะคะ
แต่ละทีมก็ได้รางวัลกันติดไม้ติดมือกลับไปเป็นรางวัลเงินสดด้วยนะคะแต่ที่สำ
โอ้โหลีลาไม่ธรรมดาจริง นี่นี่นี่นี่
นี่ถ้าส่งคุณไปแข่งมั่งนี่พอจะไหวไหม
ได้ เดี๋ยวขอฝึกก่อน
ช่วงนี้ลีลายังไม่ค่อยพิ้วไหว

ดิฉันเป็นคนไม่ใช่งูจะไปเลื้อยอะไรล่ะ มันต้องพริ้วไหวหน่อย

เพชรบูรณ์ป้าแจ๋วหอยทอดค่ะป้าแจ๋วเดี๋ยวมีโอกาสไปเพชรบูรณ์จะไปทานนะคะป้าแจ๋ว นี่ไลน์มาคือถ้าคุณผู้ชมนะครับเปิดร้านอาหารอยู่แล้วอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่ดูตลอดข่าว

พูดคุยกับเราฝากร้านไปด้วยก็ได้

เพราะว่ามีคุณผู้ชมส่งมาเยอะมากว่าผัดไทยน่ากินมาก
บางคนบอกว่าอยากจะกินใบตองที่ห่อผัดไทย
เขาเอาใบตองห่อผัดไทยแล้วคุณจะกินใบตอง

กินผัดไทยสิไปกินใบตองทำไมเราปะโถ

แล้วเหรอ เคย เดี๋ยวเขาก็รู้หมด เอาล่ะคุณผู้ชมครับลีลาเด็ด
เมื่อสักครู่กับการตำส้มตำทั้งทีเนี่ยนะมีให้ดูไปแล้ว
ถูกต้องแต่ลีลาเด็ดที่นี่ก็มีเหมือนกัน
ที่จังหวัดบุรีรำเรื่องของการแกว่งแววแววแวว
สุดยอดลีลาการแกว่งแหกนะครับ
ในงานมหากรรมว่าวอีสาน

ไปติดตามได้ในช่วงของตลอดขำ
มากันอีกแล้วนะครับกับตลอดขำ
สีสันเรื่องราวอยู่ที่งานมหากรรมว่าวอีสาน
และว่าวนานาชาติที่จังหวัดบุรีรำ
เป็นการแข่งแกว่งแอกที่เรียกเสียง ฮาเฮนอกจากเล่นลิเก แล้วยัง
เฮฮาให้กับนักท่องเที่ยวแบบ
สุดติ่งกระดิ่งแมวสองตัวเลยล่ะครับ
เรามาเริ่มจับจ้องกันที่พี่มองกระดุกกระดิกคนนี้ดีกว่าครับ
เหวี่ยงแอกของพี่แกเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะครับ

แถมมีใช้ท่าม้ากระทืบลง
นั่นเป็นยังไงล่ะครับเสียงหนักแน่นทีเดียว
ต่อด้วยการย่ออ้าวสายย่อก็มาเอ้าย่อเข้าไป
เอายอยอยอเอายอยอยอ

มาเป็นสายย่อเอา
ย่อไม่พอต้องย่อให้สุดเหมือนนั่งซ่วมครับ
นั่งไปแล้วก็หมุนด้วยเป็นยังไงล่ะครับ
อยากจะเห็นขอบซ่วมที่บ้านพี่เขาจริงครับ
คงจะสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเรเรไลกันเลยล่ะครับ
มาดูคนต่อไปดีกว่า ครับ โอ้ ย หมายเลข หนึ่ง มายั

แต่งตัวยังกับพยาบาลเฮ้ย พญายมเลย ล่ะครับ หมายเลขหนึ่งพยางค์ครับ
ท่านเนี่ยจะท องไปไห นเหลือง อลามจริง Wen Penopang Saban.
ทาเข้าไปเจ้าสุวรรณทาเข้าไป
ยัง ยัง ยังไม่พออีกแม่

มาแล้วล่ะครับลีลาไม่ธรรมดา
ย่อสายเอวเอาย่อสายเอวครับคุณผู้ชม
บิดขวาบิดบิดบิด แถมกระทืบสองเท้าเล่นเอาพี่มองคนตะกี้นี่สถานตาไปเลยล่ะครับ
เอวท่านมัจจุราชเนี่ยพิ้วซะจริงเลยล่ะครับแต่
เอ้าทำไมแอกเอ้ยมันมันมันขาดอย่างนั้นล่ะครับพี่โอ้โห
Oh no!
มาถึงคนที่สามกันดีกว่าครับกับไอ้น้องหนุ่มแว้นฟอหล่อเฟี้ยวแม่ดูลีลาเอวเขาซะก่อนครับ
ว่าแต่เองอย่าไปเต้นในงานวัดนะระวังจะได้ลอยเท้ากลับมาเป็นของแถม
อยากรู้ซะจริงครับว่ากระดูกมันอยู่ที่ตรงไหน

เป็นตัวแทนสาวแกร่งที่เข้าชิงชัยอยู่เพียงคนเดียว
ต้องมีฝีมือไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนล่ะครับ

ดูห้ามกระพริบตา
เฮ้ยโอ้ยขอโทษครับ
เมื่อ กี้ถือว่า ซ้อมแล้วกันครับยัง ฮะแยกไม่ ถูก
รับเอ้า ยังยังยังไง
ล่ะครับคุณแม่ นอนอนอดูขึ้นนะโมพิษถ้าให้ยา เน่ เน่ ตื่นมานองตื่นมานองคุณแม่เฉลียวครบ
ใครเอาแอกปลอมมาหลอกคุณแม่หรือเปล่าครับเนี่ย

ดูสิเชือกเนี่ยทำไมมันดูไม่ตึง
ดูแปลกเช็คอีกที
แล้วพร้อมแล้วก็ไป

โคศกงานเนี่ยเขาบอกว่าแม่เนี่ยมาสาธิตวิธีที่ผิดให้ดูโถ

ฉันก็เป็น ผู้หญิงคนหนึ่ง
คุณทำอะไรนั่งปัดแมงวี

เออเขาอยากดูพิธีกรสายย่อ

คุณผู้ชมทางบ้านส่งมาไหนขอดูท่าแกว่งแอกหน่อย
เอวดี แต่เข่าไม่ดี แต่เข่า

เดี๋ยวจะพาคุณไปทาตัวสีทองเหมือนพญายม

เอ้าพักเบรกกันหน่อยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ

เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ายังมีเรื่องราวสนุก

จะพาไปไหว้เจ้าแม่ตะเคียน
จังหวัดพิศนุโลกไปขอโชคขอลาบกันหน่อย

เดี๋ยวไปดูฟ้อนผีเม้ง

พาไปเที่ยวทัวร์นรกกัน